อีกจุดหนึ่งที่มีประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางไปรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงประมาณตีห้าที่ผ่านมาแล้วก็คือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ
เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมในการที่จะมีรถให้บริการจำนวนมากเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง
เราจะไปติดตามจากคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์รายงานสดมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงเชิญค่ะ บรรยากาศที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงเต็มไปด้วยประชาชนจากจังหวัดต่างๆที่เดินทางมาถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ
ประชาชนส่วนใหญ่แต่งกายด้วยชุดสีดำค่ะ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท้องสนามหลวง เจ้าหน้าที่การรถไฟเปิดเผยว่าบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงเช้านี้หนาแน่นกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา โดยประชาชนโดยเฉพาะช่วง ห้านาฬิกานะคะ
ประชาชนจำนวนมากได้เดินทางมาที่นี่เพื่อต่อรถไปพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
กิ่งแก้วยิ้มถนอมให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อออกเดินทางจากอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
แล้วก็เพิ่งจะมาถึงเนี่ยได้สักแป๊บนึงเนี่ยค่ะประมาณตีห้า
ตีห้าสี่สิบ วันนี้อยากมาร้องเพลงให้ในหลวงครั้งสุดท้าย
คือแบบ สุดแล้วในชีวิตอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ของการรถไฟคาดว่าตลอดทั้งวันนี้
อย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงนะคะ
ซึ่งน่าจะมีความหนาแน่นสูงค่ะพร้อมทั้งแนะนำให้ประชาชน

ดินทางกลับภูมิลำเนาให้วางแผนการเดินทางให้ดีค่ะ
เนื่องจากคืนนี้จะมีประชาชนจำนวนมาก
ใช้บริการของรถไฟกลับบ้านค่ะ
ทิตาภาสิริพิพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน